สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

และตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมเต้าคั่ว
สลัดใส่เส้นหมี่ขาวเมนูพื้นเมืองของชาวสงขลา
ที่ร้านเต้าคั่วป้าเอียดกันแล้ว
ไปฟังพร้อมกันเลยว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง
เอาละครับจะพร้อมที่จะชิมเต้าคั่วนะฮะ
อาหารพื้นเมืองของชาวจังหวัดสงขรา
เป็นนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยกินเลย จ้ะ

กินไงก็คือคลุกเคล้าเข้ากันอย่างนี้เหรอฮะ
คลุกไปเลยคลุกให้เข้ากันเลย
ดั้งเดิมเขาก็ใส่เครื่องแน่นอย่างนี้เลยป่ะ

บางบางเจ้าเขายังใส่เครื่องในด้วยนะ
เครื่องในหมูอะไรพวกนี้ค่ะ

หอมเนอะ จ้ะหอมน้ำตาลตะโนดไหม

ก็ใส่พริกได้ใช่ไหม จ้ะเพิ่มได้เยอะ
โดยรวมมันก็คล้ายยำ
แต่ว่ามันไม่ได้มีรสชาติเหมือนยำมากเท่าไหร่

คนสงขาเขานิยมทานในมื้อไหนอะ

เช้าเที่ยงค่ำก็ได้บางคนก็ก่อนนอนอะ

มันคล้ายๆกับว่าเป็นพวกสลัดอะไรพวกนี้ค่ะ

เพราะมันมันเป็นอาหารแบบไม่ไม่หนักมาก

เรียกได้ว่าเป็นเมนูยอดนิยมของชาวสงขาเลยก็ว่าได้นะครับผม

นี่เปิดมาตั้งแต่คุณป้าเอียดนี่ทำเองตั้งแต่สมัยก่อนเลย

ก็ที่นี่นะคะที่นี่พี่เปิดมาปีกว่าแต่ว่าที่บ้านนะคะ

คือขายที่บ้านมาก่อนบ้านอยู่ที่ไหน

ใช่อำเภอสิงหานครอยู่ฝั่งนู้น

ก็อยากให้คนสงขลากินอาหารอร่อยไง

ก็อาจจะเป็นรสชาติ

หมูเป็นหัวค่ะหัวหนึ่งแต่ว่าจะใช้เนื้อแดงก็เยอะ
อืม เนื้อแดงก็ประมาณสองโลอะค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่เอาสูตรของคุณแม่เนี่ยมา
พูดถึงอะก็ไม่ได้แก่เท่ากับเมนูเต้าคั่วใช่ไหมคะก็เอาเอาเมนูนี้มามาให้ลูกค้าเขาได้ทานของอร่อยของโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ภูมิใจเหมือนกันนะคะ ภูมิใจนะเชิญชวน
นักท่องเที่ยวมากินแล้วกันเต้าคั่วเมนูโบราณของจังหวัดสงขามายังไงร้านอยู่ที่ไหน
ก็ร้านพี่อยู่ถนนนางงามอะนะคะ ก็เข้ามา จาก ศาลหลักเมืองนิดนึงอะค่ะ ก็เลยศาลหลักเมือง

คนมาสงขาก็จะมาเที่ยวสวนงามนี้เยอะ

ร้านพี่ก็อยู่ในเส้นนี้เหมือนกัน เดินไปเดินมาก็จะเจอแหละ ร้านเปิด เส้นถนนนางงามเลย จ้ะ
ปิดกี่โมงครับ พี่จะเปิดเก้าโมงเช้าแล้วก็ปิดอ่า
มาณสาม สามโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ จ้ะเพราะว่าขายดีมากค่ะปิดไว ก็ปิดแล้วเหรอ แน่มีวันหยุดไหม วันจันทร์หยุดไม่ต้องมานะจ๊ะแต่วันอื่นมาได้หมดเลย ครับผมอ้าว หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ หยุดทุกวันจันทร์
ขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ

เมนูที่สองก็ตามมาติดติดค่ะ
กับเย็นตะโฟสูตรโบราณโบราณโบราณโบราณ

แถมยังมีวิธีการทำปลาหมึกกรอบที่แปลก

ถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลยว่าจะแปลกยังไง
ตามคุณน็อตไปที่ร้านเย็นตะโฟเจ๊แป๊ด

รีบไปนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน

ตากปลาหมึกนี่เหรอ ปลาหมึกพันธุ์อะไรอะ ค่ะใช่ค่ะ
ปลาหมึกเป็นเป็นเป็นปลาหมึกกล้วยค่ะ
เพื่อใช้เอาทำกับเย็นตะโฟ

ไซส์ที่ร้านจะใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือขนาดกลางค่ะมันจะดี

บางครั้งมันต้องแช่นานนิดนึงนะคะ

ที่ที่เราได้เนี่ยก็คือ

หรือว่าเรารับซื้อจากทาง

แล้วก็ส่วนใหญ่ปลาหมึกกล้วยเนี่ยที่เราใช้
เพราะว่าปลาหมึกมันจะเนื้ออร่อยนะคะ

แล้วก็เหลือน้อย แล้วก็เราก็จะเอามาตากไว้อย่างเงี้ยค่ะ

ไม่มีค่ะอ้าวส่วนใหญ่จะมีช่วงที่
ไม่ใช่มรสุมหน้าหน้าฝนนี้จะไม่มี

แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะซื้อไว้ตุนเอาไว้ค่ะ

ของที่ร้านพี่อู๋เนี่ยอร่อยมาก

ปลาหมึกกรอบที่ร้านจะไม่ใช้โซดาไฟนะ

ขี้เท่าที่ขี้เท่าตรงนี้เนี่ย

ที่เขาที่เขาใช้ในการปรุงอาหารค่ะ

แล้วเราจะมาคัดแยกว่าขี้เท่า

พูดไม่เห็นภาพขอไปดูวิธีการทำเลยได้ไหม

เอางั้นเอาเข้าไปเลย ไป อ่า ได้ ค่ะ

แบบไม่พึ่งโซดาไฟของที่ร้าน
ก็ต้องไปถามจากผู้สืบทอดสุดเก๋าอย่างเจ๊

ลับการทำปลาหมึกกรอบสูตรเด็ดของทางร้านจะมีอะไรบ้าง

สวัสดีครับคุณแม่ครับ นี่คุณแม่แน่นอนนะครับสวัสดีค่ะ

อ๋อสองสามชั่วโมงก็จะได้เป็นปลาหมึกที่ชุ่มน้ำแบบนี้

เท่าดีขี้เท่าไม่ดีเรื่องไงขี้เท่ารอขี้เท่าถ่าน

แล้วถ่านกับไม้ต่างกันยังไง มันไม่สวย
ขี้เท่ามันจะมีทั้งแบบขาวกับดำอืม

มันจะทำให้เวลาแช่ปลาหมึกแล้วมันจะออกมาสวย

ที่มันดำปุ๊บเนี่ย แช่เท่าไหร่มันก็
มันแช่แล้วก็คิดแล้วก็ปลาหมึก
มันจะไม่ขึ้นพองอย่างนี้ค่ะ ใช่ อ๋ออะ

จุ่มนานไหม ก็ต้องต้อง แช่ไปเลย แช่ไปเลยค่ะ

ถึงสามรอบ สามสี่รอบถึงจะ

สาธิตวิธีการจุ่มให้ดูหน่อยสิครับ ไม่ต้องจุ่มแบบเนี้ยอืมอืมแม่ใส่แบบนี้แล้วก็แช่ไว้ ค่ะ เรามาดู แช่อย่างนี้ไว้เลย แล้วก็ดู ว่า

เกินไปจะเกิดอะไรขึ้นเปื่อยไป ใช้ มันก็เปื่อย

ตอนนี้นะครับเรารู้แล้ววิธีการทำปลาหมึกกรอบแบบดั้งเดิมนะ
เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบอื่นที่หน้าเตากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง

เรียกว่าเผยเคล็ดลับกันแบบไม่หมกเม็ดจริงค่ะ
ถ้าใครอยากลองนำสูตรปลาหมึกกรอบนี้ไปลองทำบ้างเจ๊แป๊ดเขาก็ไม่ห่วงนะจ๊ะ
อ้าวแต่ตอนนี้คงต้องพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาล้วงเคล็ดลับที่หน้าเตากันต่อจ้า